หนุ่มอายุสักประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีค่ะ

ขับรถเก๋งแหกด่านจะพุ่งชนตำรวจนะคะ
แต่ว่าเคราะห์ดีตำรวจกระโดดหลบได้ทัน

สุดท้ายไปไม่รอดหนีไปไกลสักประมาณเกือบสิบกิโลเมตรอะค่ะ
โดนจับกุมได้โดยละม่อมแบบนี้นะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจโรงพักเสม็ด
ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ขับรถเก๋งแหกด่านเกือบพุ่งชนตำรวจ
แต่ว่าเคราะห์ดีตำรวจหลบหนีได้ทันนะคะ
โดยขับหนีมาจากถนนพระยาสัจจา
มุ่งหน้าหมู่บ้านริมทะเลตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชนบุรี
ตำรวจก็เลยวิทยุขอกำลังช่วยสกัดจับรถเก๋งคันนี้
ซึ่งเลี้ยวขึ้นสะพานหนองข้างคอก
เลี้ยวขวาออกถนนบายพาสเลี่ยงเมือง

แต่สุดท้ายก็จับกลุ่มได้บนถนนสุขุมวิทย์

หนีไปได้ไกลสักประมาณสิบกิโลเมตรค่ะ

พบหนูน้อยน้องผู้ชายอายุสักประมาณหนึ่งขวบสี่เดือน
น้องนั่งอยู่บนเบาะหลังด้วยอาการตกใจนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามคนขับรถเก๋งคันนี้
พูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะได้แต่บอกว่า
ไม่ได้เสพยาไม่ได้เสพยาไม่มีใบขับขี่ไม่
มีใบขับขี่ ทะเลาะกับ เมียมาหนีเอาลูกมาด้วย ฮะ เดี๋ยว

คุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการดูหน้า
และรับฟังเสียงเขาเองว่าเมาหรือไม่เมานะคะ
ดูสภาพแบบนี้ตำรวจก็เลยที่สุดแล้ว

ควบคุมตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็มีการค้นในรถเก่งด้วยนะคะ
ว่ามียาเสพติดหรือเปล่ามีสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่
แล้วก็เดี๋ยวจะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ